ไปที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะสองพี่น้องค่ะก็แหม่อยากจะออกไปซื้อของกิน
แวะไปซื้อของกินซะหน่อยนะคะช่วงค่ำแล้วก็ขี่รถไปซื้อของกินกัน
จังหวะขากลับสวนกับวัยรุ่นสามคนคือขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันเฉยเฉยค่ะ
ก็ขี่ปกติเพราะว่าตั้งใจจะกลับได้ของกินแล้วนี่ไม่ได้รู้จักกันเลย
อยู่ถูกยกปืนแล้วยิงใส่เลยนะคะ
ยิงกันดื้อแบบนี้เลยค่ะแล้ววงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เห็นชัดเลยเนี่ยคนก่อเหตุมาถึงปุ๊บพอขี่ผ่านเนี่ยชักปืนยื่นแล้วยิงเลย

ผู้เสียหายเป็นสองพี่น้องค่ะนายปฏิพาณคนพี่อายุยี่สิบห้า
น้องชายอายุสิบหกซ้อนท้ายกันมานะคะ
พอโดนยิงปุ๊บโอ้โหสองคนนี่บิดเครื่องกลับเข้าบ้านที่อยู่ห่างไปแค่สิบเมตรเนี่ย
นั่นนั่นกลุ่มก่อเหตุนะสามคนนั่นน่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ ครับ
ทีนี้ในหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าแต่ละซอยมันทะลุถึงกันได้
เขาเล่าบอกเที่ยงคืนสิบสามนาทีหิวอะ
ชวนน้องชายบอกออกไปหาอะไรกินกันเถอะ
ก็เลยออกไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ปากซอย
ขากลับกำลังขึ้นลูกระนาดกลางซอยอยู่เลย
สวนคนก่อเหตุอยู่คนกลางชักปืน
ยิงใส่ปั้งหนึ่งนัดเลย

เขาตกใจก็รีบบิดกลับบ้านแล้วไปแจ้งความที่สพเมืองปฐุมธานีนะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ทันทีเลยเหมือนกัน
เขาบอกเขาเห็นหน้ากลุ่มคนก่อเหตุนะ
เป็นวัยรุ่นอายุประมาณสิบห้าสิบหกปีเองพี่อุ๋ย

บอกไปเจอยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์หน้าร้านสะดวกซื้อ
แต่ยืนยันเลยว่าไม่ได้รู้จักและไม่ได้มีเรื่องวิวาสอะไรด้วยเลย

เพราะดีมากนะที่ยิงไม่โดนเขาอะ
นัดเดียวครับพี่ ไม่มีครับพี่ เราเคยมีเรื่องกับใครไหมครับ ไม่มีนะ แล้วพวกน้องพวกอะไรเคยมีเรื่องฮะ

ก็ปกติเหมือนคนสวนกันนะพี่
ก็สามคนเหมือนเดิม ใช่พอพอเข้าซอยมาเขาหมกกันมาแล้วทีนี้

พอมาเห็นกล้องแบบนี้ที่ผ่านมาที่นี่เขาก็อยู่กันสงบสุขดี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
พักกันครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา